ถามว่าเป็นอะไรเหรอได้หลายอย่าง

แต่ว่าวิธีแก้บนของนิสิต
มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลก

ใช่เป็นการถูพื้นลานสมเด็จนะคะ
ซึ่งเป็นชื่อเล่นก็คือลานสมเด็จนะคะ
แต่จริงก็คือลานพระบรมราชานุสาวรี
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ถือว่าเป็นการแก้บนที่แตกต่างจากคนอื่น
ผลพลอยได้ก็คือลานสะอาดเงาวับแบบนี้เลย
เงาวับแบบนี้คุณตอนคุณเรียนคุณเคยขอท่านไหม?

ไม่ได้ขอแบบบนไงขออธิษฐานไปเลย
ใช่ค่ะซึ่งลานนี้ก็จะเป็นลานที่ใช้รับน้องของทุกคณะด้วยนะคะ
นักศึกษาหรือว่านิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร
ในอำเภอเมืองพิศนุโลกค่ะนำไม้ไปถูพื้น
ทำความสะอาดบริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรี
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในมหาวิทยาลัยค่ะ
ผู้ที่สัญจรอาจจะเข้าใจว่าเป็นแค่การทำความสะอาด

ทำไปเพราะเป็นการแก้บนองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
หลังจากบนบานไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ตามความมุ่งมาตรปรารถนานะคะ
นางสาวอรัญญาวาธิมงคลเลิศเป็นนิสิตสาขาเพศรัชกรรมปี
บอกว่ามีคำบอกเล่าจากรุ่นพี่
หากต้องการอะไรให้บนบานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ที่มหาวิทยาลัย หากประสบความสำเร็จแล้ว
ให้แก้บนด้วยการถูพื้นแบบนี้แหละ
จึงบนบานขอให้เกรดเฉลี่ยดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
สรุปสมหวังก็เลยมาถูพื้นนะคะ
นิสิตคนนี้บอกว่าบางคนนี่บนไว้ เก้าสิบเก้า รอบ
ก็จะถูแก้บนวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบไปจนกว่าจะครบนะคะ
แต่บางคนบนไว้ถึง๑๙๙รอบ
ทำให้ต้องแก้บนกันแบบสะสม

ลานพระบรมราชานุสาวรีไปในตัวด้วยนะคะ
พร้อมให้เกิดสติกับนิสิตที่คิดจะแก้ที่คิดจะบนบาน
ต้องอ่านหนังสือแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนด้วย
ไม่ใช่รอแต่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว
นะฮะบนแล้วเรามาแก้บนแล้ว

แต่อย่าลืมตั้งใจและอ่านหนังสือใช่ไหม
ใช่ก็ต้องตั้งใจเองด้วยนะคะ
รวมทั้งเวลาเข้าเรียนก็ตั้งใจ
อ่านหนังสือจะได้เป็นการทบทวนเข้าใจมากยิ่งขึ้น

อย่าถามเกรดแต่ดูอนาคต
ดูปัจจุบันนี้ดีกว่านะนะครับ